หลายท่านก็สนใจ ตำรวจ ตำรวจไปร่วมกลุ่มร่วมแก๊งกับคนทั่วไปอีก ใช่ค่ะ อืม
รวมกันเป็นสิบห้าคนตำรวจสี่รวมเป็นสิบห้า
ไปรีดเงินของนักเล่นพนันออนไลน์ปรากฏว่าวันนี้นะฮะ
มีตำรวจหนึ่งนายมารายงานตัวมารับทราบข้อเก่าหา
แล้วจากนั้นก็ต้องนำตัวส่งสารใช่ไหม
แต่ปรากฏว่าเรื่องมันยุ่งมันชุนละมุน
ตอนจะเอาตัวไปศาลนี่แหละครับ คือเราจะไปด้วยตัวเองหรือยังไง ผมไปด้วยตัวเอง มันสิทธิ์ของผม ตามหนึ่งสามสี่ สมัครใจไปกับศาล เห็นบอกว่าเราปฏิเสธ
ถามนิดนึงว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ตอนนั้นปฏิบัติหน้าที่อยู่ ผมปฏิบัติหน้าที่ ยังไงครับ ผมปฏิบัติหน้าที่ไง
ผมสืบสวนจับกลุ่มคดีเวฟ แต่ทำไมถึงไปขู่รีดไถทรัพย์ ไม่มีครับ
อันนี้เอาเรื่องนี้ก่อนเนี่ยสิ่งของผมเสียหายเนี่ย
ร้ายอะไรเรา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
เป็นยังไงฮะ ตอนควบคุมตัวก็น่าสนใจแล้วคำให้สัมภาษณ์ผมทำตามนโยบายผู้บังคับบัญชา
อึ้งเลยนะ โอ้โหอันนี้ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกเอาดูตรงนี้ก่อน
ตำรวจสนบางนานะครับควบคุมตัวพันธุ์ตำรวจตรีคมรอดเผา
ตำแหน่งท่านเป็นสารวัตรสอบสวนกองบังคับการสืบสวนสอบสวน
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีห้ากองบัญชาการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่นะฮะไปอุ้มไปรีดเงินนักพนันออนไลน์สี่แสนบาท
แล้วก็พระเลี่ยมทองราคาสองแสนบาทกว่าอีกองค์หนึ่งด้วย
ไปร่วมกับแก๊งตำรวจแล้วก็มีคนปริศนาอีก
รวมแล้วในสิบห้าคนได้เมื่อคืนวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมา
พันตำรวจคมพันตำรวจตรีคมหรือสารวัตรคมเนี่ยสังกัดตำรวจไซเบอร์
มารับทราบข้อเก่าหาด้วยตัวเองที่สนบางนาครับมาตั้งแต่เช้าเลย
จากนั้นพนักงานสอบสวนจึงสอบปากคำแล้วก็รายงานการจับกลุ่ม
สารวัตรคมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรีดไถเงิน
และยังอ้างอีกว่าการจับกลุ่มนักพนันดังกล่าว
เป็นการปฏิบัติตามหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
เอ้ยใครอะผู้บังคับบัญชาคุณนะจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่
จะนำตัวส่งสารอาญาพระขนงตอน สิบเอ็ดนาฬิกาใช่ไหม
แต่เจ้าตัวไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวครับ
นะฮะคุมตัวไปศาลเนี่ยบอกเดี๋ยวจะไปเองโดยอ้างว่า
เขามารับทราบข้อกล่าวหาตามปวิอาญานะฮะมาตรา
แล้วทำไมทำไมต้องมาล็อกตัวเขาด้วยให้มันเกิดความวุ่นวายแบบนี้
ก่อนจะเกิดเหตุชุลมุนนี้จริงเกิดการชุลมุนแล้วครั้งหนึ่งครับ
คือหลังจากสอบปากคำเสร็จสิ้นตำรวจคุมตัวสารวัตรคมเนี่ย
ไปสารในรอบแรกเจ้าตัวขัดขืนไม่ยอมจะขอไปเอง
นี่นี่ฮะนี่ฮะตอนนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ก่อนนะนะฮะ
ไม่ยอมกันมาหนึ่งครั้งแล้วครั้งนี้ก็ไม่ยอมอีก
ตำรวจก็พยายามเข้าควบคุมสถานการณ์และนำตัวไปในห้องไกลเกลี่ยนะฮะ
ในห้องสอบสวนครับไปไกลเกลี่ยกัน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

มันเป็นสิทธิ์ของผมเมื่อ

ให้ผมไปศาล สั่งให้ผมไปศาลผมไปศาลเองได้ แต่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา หาสายก่อน อะไรเนี่ย นี่ครับไม่ได้ครับ
นี่ถือว่าไม่ขัดคำสั่ง
เอานะเอานะเล่นกันอย่างนี้นะ
อะไรเนี่ยนี่ครับถ่ายไว้พี่ ยังไงคะพี่พี่เราปฏิเสธหรือว่ายังไงอะคะ ผมปฏิเสธดิผมปฏิบัติหน้าที่ ไปคุยข้างในก่อน ไปคุย มีใครสั่งให้ทำไหมคะพี่
ข้างในก่อน
ผมเรื่องอะไร ผมปฏิเสธอยู่แล้ว แต่เนี่ยผมรับทราบข้อกล่าวหาแล้วเนี่ย ผมต้องไปศาล อันนี้นะ พี่จะปฏิเสธไหมครับ แต่เรารับข้อข้อกล่าวหายังไงอะคะ โอ้นี่คือตำรวจปะทะตำรวจ ต่างคนต่างเป็น ใช่

เหมือนจะยอมแต่ไม่ยอม
แล้วทำไมไม่ใส่กุญแจมือซะให้รู้แล้วรู้รอดไปล่ะครับ
คุณผู้ชมไม่ได้ฮะเพราะว่าสารวัตรคมเนี่ย
เขามาแสดงตัวเองมาหาตำรวจเองนะครับ
ตำรวจจึงมีอำนาจสั่งให้ผู้ต้องหาไปศาลนะครับ
ไม่สามารถใส่กุญแจมือหรือควบคุมตัวได้
แต่เนื่องจากขัดขืนไง
ขัดขืนแล้วมีท่าทีที่ไม่น่าไว้วางใจ
ตำรวจก็เลยต้องนะฮะใช้กำลัง
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปทั้งสองคลิปไปครับ

ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
พลตำรวจตรีไตรรงผิวพันธ์บอกเลยว่า
แจ้งข้อกล่าวหาสารวัตรคมไปสามข้อหาแล้ว
คือร่วมกันกักขังหน่วงเหนียวร่วมกันกันโชคทรัพย์
แล้วก็ร่วมกันทำให้เสื่อมเสียเสรีภาพค่ะ
แล้วพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
และนอกเหนือจากสารวัตรคมที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
ตอนนี้ออกหมายจับเพิ่มแล้วอีกห้าคน
เป็นตำรวจสองนายพลเรือนอีกสามรายนะคะ

หนึ่งในนั้นเป็นตำรวจสังกัดกองบังคับการ
สืบสวนสอบสวนอาทยากรรมทางเทคโนโลยีห้า
สังกัดเดียวกันกับสารวัตรคมนี่แหละ
ส่วนอีกหนึ่งนายเป็นอดีตข้าราชการตำรวจ

เคยอยู่ภายใต้ผู้บังคับบัญชาของสารวัตรคมอีกทีนึงนะ
แต่ปัจจุบันถูกสั่งให้ออกจากราชการไปแล้ว

ตอนนี้อยู่ระหว่างขยายผลอยู่นะคะ

เอาไปแอบอ้างในการหลอกจับผู้เสียหายเนี่ย
จากการสอบปากคำเขาบอกว่าน่าจะมีสองนายค่ะ
ที่ถูกสารวัตรคมเอาชื่อไปแอบอ้าง
ผู้เสียหายตอนนี้เขาบอกยังติดต่อไม่ได้นะคะ

เราไม่สามารถติดต่อผู้เสียหายโดยตรงได้

วันจันทร์ที่สี่เมษายนนี้แน่นอน
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ
แล้วที่บอกว่าปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา

พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรม

บอกว่าที่สารวัตรคมมาอ้างบอกว่าการไปจับกลุ่มนักพนันออนไลน์
เป็นการปฏิบัติหน้าที่ภายใต้การสั่งการของผู้บังคับบัญชา
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงไม่เป็นความจริงยังไงฮะท่านฮะ
ท่านบอกว่าสารวัตรคมเป็นแค่พนักงานสอบสวน
ไม่ใช่ชุดจับไม่ใช่ชุดจับกลุ่ม ถึงมีอำนาจนะฮะแต่ก็ไม่ใช่หน้าที่
ที่สำคัญสารวัตรคมอยู่เขาเรียกอะไรอะ
กองห้าก็รับผิดชอบพื้นที่ภาคใต้ไม่ใช่กรุงเทพมหานคร
ฉะนั้นไม่มีอำนาจในการจะไปอ้างว่าจะไปจับนักพนันในครั้งนี้
และจะมีการเซ็นรับรองให้สารวัตรคมและตำรวจไซเบอร์อีกหนึ่งนาย
ที่ถูกออกหมายจับนะให้ออกจากราชการในวันนี้เลยนะครับ
คุณผู้ชมครับเพราะว่าร่วมขบวนการไถเงินแบบนี้

แต่มีหน้าที่หรือเปล่านี่มีดีกาให้ดูหลายกรณีแล้วนะครับ

ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบประวัติของสารวัตรคมมาครับ
คุณผู้ชมอยากรู้ไหมฮะ ปี สองพันห้าร้อยห้า
สิบหกครับขณะที่นะฮะเป็นยศร้อยตำรวจโท

ร่วมก่อเหตุข่มขู่เพื่อหวังยึดวินรถตู้
ในท้องที่สพบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ
ตอนนั้นโดนจับแล้วก็โดนแจ้งข้อหา
มีปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาปืนไปในเมืองและไม่มีใบอนุญาตพกพา
นอกจากนี้มีรายงานว่าพันตำรวจโทขอไปครับ
พันตำรวจตรีคมในสารวัตรคมเนี่ยนะยังเป็นคนสนิทของทนายดัง
และยังเคยลงพื้นที่ตามทนายดังนะฮะ
ตอนลงพื้นที่คดีน้องชมพู่ที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารด้วยนะ
ล่าสุดนะครับเมื่อช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็น
ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ
มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนที่สนบางนา
ขณะเดียวขณะเดียวกันก็มีแม่ของผู้เสียหายนะครับ
มาพร้อมกับญาติอีกสองคนมาให้ปากคำกับตำรวจ
นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าตำรวจไซเบอร์ที่ถูกศาล
ออกหมายจับอีกหนึ่งนายจะเข้ามามอบตัวในคืนนี้ครับ
คือพอเจอทนายตั้มเนี่ยเราก็พยายามไปพูดคุยแหละ
เพราะว่าเราพยายามติดต่อผู้เสียหายแต่ติดต่อไม่ได้
ก็เลยบอกทนายตั้มทนายตั้มได้คุยกับผู้เสียหายไหม
นายตั้มบอกผมก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน

ส่วนวันนี้ที่มาเนี่ยมาให้ปากคำในฐานะพยาน
ซึ่งเป็นพยานที่ผู้เสียหายมาปรึกษาเป็นคนแรก
ผมพยายามติดต่อตัวผู้เสียหายให้มาแต่ว่าผมติดต่อไม่ได้เลย
ก็เลยตัดสินใจติดต่อแม่ผู้เสียหายมาให้ปากคำแทน
ซึ่งตำรวจเนี่ยก็ให้คุณแม่มาชี้ตัวบุคคลผู้เกาะเหตุด้วยนะคะ
แม่บอกว่าแม่จำไม่ได้
จำไม่ได้ว่าสารวัตรคมอยู่ในบุคคลที่
เป็นกลุ่มบุคคลที่มาก่อเหตุด้วยหรือเปล่า

แต่ว่าดูจากการที่ตำรวจมีการจับกลุ่ม
มีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนำตัวส่งสารเนี่ย
ก็คิดว่าตำรวจคงไม่จับใครมั่วซั่ว
ก็คงจะเป็นหนึ่งในแก๊งที่ก่อเหตุจริงนั่นแหละ
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าทนายตั้มรู้จักกับสารวัตรคม

ทนายตั้มบอกว่าผมไม่รู้จัก

เออ นี่ค่ะ